เพราะว่ามีสุนัขพิษบูไล่กัดพระสงฆ์ที่ออกบินทบาทเหตุการณ์ที่ปฐุมธานีนะคะ
คือจีวอนปลิวเลยคือท่านก็ตกใจแล้วท่านล้มด้วยนะคะ
ฝาบาทเนี่ยกระเด็นเลยไปดูเหตุการณ์กันก่อนค่ะ
หนูหมาไล่กัดพระจีวงจีวรบาทกระจายเลย
นี่ค่ะเห็นฝาบาดไหมคะตรงพื้นเมื่อสักครู่

จีวรพระท่านคือท่านออกบินทบาทตอนเช้าแล้วก็มีคนมาช่วยอะเนาะ

เพจเฟซบุ๊คเจ๊ม้อยวีพลัสโพสต์เอาไว้นะคะเตือนภัยค่ะ
เตือนในลักษณะที่ว่าคนเลี้ยงสุนัขก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงของตัวเองให้ดี

เมื่อวานนี้เจ็ดโมงเช้านะคะพระรูปนี้ท่านออกบิณฑบาตในหมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีซอยสิบเจ็ดตำบลประชาธิปัตย์อำเภอธัญบุรีปทุมธานี
แล้วเจ้าพิษบูตัวนี้มันตัวใหญ่นะคะไล่กัดและกระโจนใส่พระท่านนะคะพระท่านล้มกลิ้งไปกองกับพื้นเลยนะคะ
ฝาบานเนี่ยตกกระเด็นจีวอนปลิวเลยโชคดีมีคนมาช่วยอย่างที่เห็นในภาพ
วันนี้เราตามเรื่องให้ทีมข่าวของเราไปที่วัดเปรมประชากรได้พบกับพระที่อยู่ในคลิปค่ะ
พระทัศนะค่ะพระท่านบอกว่านี่ไงดูแผลอัตมาสิที่หัวเข่าแบบนี้ประเด็นคือท่านล้ม
คือแผลนี้มาจากการล้มไม่ได้โดนสุนัขกัดนะ แต่แผลใหญ่ โอ้แต่ก็
คือถ้าหนีไม่ทันแล้วไม่ล้มก็ไม่รู้ว่าจะโดนกัดยังไงด้วยนะ
ใช่ท่านเล่าให้ฟังแบบนี้คือปกติก็บินทบาทในซอยนี้เป็นประจำ
พระรูปอื่นก็เดินบินทบาทกันเหมือนกันไม่เคยเจอสุนัขพิษบูนะคุณผู้ชมคุณภาคภูมิ
แต่เมื่อวานนี้เจอก่อนเลยคือเจอสุนัขไซบีเรียนนอนอยู่กลางถนนแล้วมันเห่า
จู่พิษบูวิ่งออกมาจากไหนก็ไม่รู้แล้วมันไล่กัดเลย
ก็พยายามจะตะโกนร้องขอความช่วยเหลือแล้วก็ถอยออกมาจนล้ม
อันนี้คือแผลล้มไม่ได้โดนกัดนะคะแต่ล้มจนเข่าถลอกแบบนี้
คือตอนแรกเนี่ยอัตมาไม่ได้เห็นเพราะว่ารถมันบังอยู่
เดินเข้าไปแล้วรถมันจอดเป็นบังอยู่แล้วมันมี ไซบีเรียน นอนอยู่กลางทาง
มันก็ลุกขึ้นมาเห่าก่อน ครับ ลุกขึ้นมาเห่าแล้วก็หมาพิษบูมันก็ออกมา
มาแล้วก็วิ่งเข้ามา อ๋อวิ่งมาขย่ำเราเลย
ก็วิ่งเข้ามาแล้วก็เอาย่ามกันไว้
แต่พระท่านบอกว่าก็ไม่ติดใจเอาความอะไรนะคะครับ
ก็ทางเจ้าของสุนัขก็เจอตัวแล้วแหละ
เขาก็บอกว่าเขาจะเอาสุนัขไปอยู่ที่ต่างจังหวัดก็แล้วกันหลังจากนี้

ใช่ค่ะนายบุญสุทธิวงชมพูอายุห้าสิบเจ็ดนะคะ

เดินไปดูเห็นว่าสุนัขพิษบูกำลังไล่กัดพระ
ก็เลยปั่นจักรยานไปช่วยไล่สุนัขให้มันกลับเข้าบ้าน
แต่พระท่านคือล้มกลิ้งไปกับพื้นบาดเจ็บไปแล้วอะค่ะ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ครับ เออเราก็เลยคว้าจักรยานแล้วก็ ถือไม้ไปอันนึง พอไปเจอก็ กำลัง
แบบบาทสามบาทไปทางนึงนะ
แล้วก็กับของกับข้าวถุงย่าม

ตอนนี้พานะตั้งกำลัง ลุม
พอดีเราไปไล่หมามันก็ไป
ไปเสร็จมันก็ยังพยายามจะย้อนกลับมา

มีคนออกมาดูตามหน้าบ้านเขา

แล้วก็ช่วยเก็บของเก็บอะไรให้ท่าน
เก็บเสร็จก็ถามท่านว่าเป็นไรเปล่าหลวงพี่
ท่านบอก ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมก็เลยกลับ
ทีมข่าวของเราก็เลยขอไปเดินดูหน่อยซิ
ในซอยที่มันเกิดเรื่องเกิดราวอะค่ะ
ก็ไปเดินดูนะคะได้เจอกับเจ้าของสุนัขด้วยนะคะ
เจ้าของสุนัขบอกว่าขอไม่ให้สัมภาษณ์ก็แล้วกัน
แต่ว่าแฟนสาวเนี่ยไปคุยกับพระท่านที่วัดเรียบร้อยแล้ว
แสดงความรับผิดชอบเรียบร้อยแล้ว

คืออย่างนี้ค่ะเขาให้ข้อมูลในลักษณะที่ว่า
คาดว่าคงปิดประตูไม่สนิท
ล็อกไม่สนิทแล้วสุนัขมันหลุดออกมา
คือแต่ก่อนสุนัขอยู่ต่างจังหวัดเพิ่งเอากลับมาอยู่ที่เนี่ย

แล้วคาดว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ถ้าคนกลัวคนแถวนี้เขาก็กังวลใจ
จะเอากลับไปอยู่ที่ต่างจังหวัดเหมือนเดิม
ทีมข่าวบอกว่าตอนที่ไปเดินสำรวจดูก็ไม่ได้ยินเสียงสุนัขเห่านะคะ
คาดว่าคงยังอยู่ในบ้านนั่นแหละ ทีนี้ค่ะ
ทีมข่าวก็เลยคุยกับญาติของเจ้าของสุนัข

ญาติบอกว่าสุนัขพิษบูตัวนี้ชื่อเจ้าลีโอ ลีโอ
อายุประมาณสามสี่ปีแล้วอืม
ญาติของเจ้าของสุนัขบอกว่ามันไม่เคยกัดคน
ตอนที่พระมาบินทบาทมันอาจจะเห็นจีวอนสีเหลืองเหลืองปลิว

ที่ชาวบ้านบอกว่าเจ้าลีโอไปกัดคนมาแล้วหลายคนอะ

อยู่กับยายนี่แหละ ซื้อนมไป
กิน เห็นแต่ในคลิป แต่มันไม่ได้กัดคนเดียวนะมันกัดเด็กก็โดน ไปเคลียร์ หลายคนแล้วอะจริง

ไม่มีมันไม่กัดหรอก
ถ้าเขากลัวแล้วเขาล้มลง ขาถลอก เอ็มเขาไปมาแล้วลูกสาว ไปที่วัด เมื่อเช้านี้ แต่แหมเป็นใครก็คงตกใจอะคุณภาคภูมิ พระ
พระกลัวหมาจะกัดแล้วพระล้มไปเองเลยเจ็บเองอย่างนี้เหรอ
สุนัขพันธ์พิษบูอายุสามสี่ปีตัวมันก็ใหญ่อยู่นะ
ใช่ แล้วมันวิ่งมาแล้วเห่ามาด้วยแล้วทำท่าเหมือนจะกัด

ต้องวิ่งหนีก็ล้มท่านก็เจ็บอะ
คือเป็นใครก็ต้องกลัวไว้ก็จะเราจะไปรู้ได้ยังไงอ๋อ
พิษบูตัวนี้มันไม่กัดคนหรอกอย่างนี้เหรอ
ชาวบ้านหลายรายนะคะบอกว่าเจ้าลีโอมันเคยกัดคนจริงค่ะคุณผู้ชมหลายคนแล้วด้วยนะคะ
กาดผู้หญิงเร่ร่อนเก็บขยะจนบาดเจ็บ
เมื่อปีหกสามกัดคนงานก่อสร้างในหมู่บ้าน
ชาวบ้านก็กลัวไม่มีใครกล้าไปสูงสิงด้วยอะค่ะ
ก็ทุกคนก็อยู่กันอย่างหวัดกลัวกลัวเนี่ยค่ะ
ก็ต้องดูแลสุนัขตัวเองให้ดีอย่าปล่อยมาแบบนี้ไม่ได้นะคะ
คือจะมาอ้างว่าล็อกประตูไม่แน่นเผลออะไรหรือว่ามันหลุดออกไปเองอันนี้ไม่ได้นะฮะ
ต่อให้พระท่านไม่ได้โดนสุนัขกัดแต่ท่านก็ล้มแล้วก็เป็นแผล
เพราะสุนัขของคุณวิ่งมาจะกัด